ไปดูกันที่บ้านวงโพพันธ์กันหน่อยค่ะบ้านพี่เคนช่วงนี้เอาจริงหลายบ้านนะ
รวมไปถึงดาราหลายคนด้วยเขาฮิตกันสเก็ตบอร์ดบ้างเซิร์ฟบอร์ดบ้างเซิร์ฟสเก็ตบ้าง
หลายบ้านแหมสายแบบว่าไถกันเยอะเลยนะฮะ คุณก็ฮิตเหมือนกัน
ฉันพยายามจะฮิตตามเขาอยู่แต่ยังไม่รอดค่ะบ้านนี้เก่งไม่เก่งดูกันเอาเองค่ะ
นี่แค่ลูกนะคะยังดูโปรขนาดนี้เลยทั้งน้องคุณน้องจุนทั้งคู่ลีลาไม่ธรรมดาจริง
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าลูกขนาดนี้ดิฉันอยากดูคุณพ่อบ้างค่ะ
เดี๋ยวให้ดูคุณพ่อกันเท่มากอย่าบอกใครนะคะ
สกิลการเล่นคือเซียนจริงๆอันนี้ยังเป็นลูกชายอยู่นะเออนี่นี่ไงใส่โค้งได้นะจ๊ะเออไม่ธรรมดาจะเป็นชั้นนอนวัดพื้นไปแล้ว
พ่อเขาก็เล่นเก่งนะครับเพราะว่าเล่นมานานหลายปีแล้วด้วยค่ะ
เก็ตบอร์ดเนี่ยฝึกกันมาแบบว่าเซียนกันทั้งบ้านแล้วพี่เคนเนี่ยตัวตั้งตัวตีเลยสอนให้ลูกเล่นนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมที่มีประโยชน์แหมลีลาสเก็ตของพี่เคนก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเต็มๆหน่อยค่ะ
นี่ขึ้นอย่างหล่อลงอย่างเท่ บอกแล้วพลอยให้ดูไว้หัดไว้วงการนี้มีแต่คนหล่อๆเขาไปเล่นกัน

จะได้อินเทรนด์นะช่วงนี้หลายคนก็ฮิตกันอยู่แต่ว่าใครที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นก็ลองดูจาก YouTube หรือว่าศึกษาให้ดีๆก่อน
เผื่อว่าล้มฟาดมาเนี่ยอารมณ์อะไรหายากอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาก็มีที่ทรงที่ save นะเพิ่งเริ่มเล่นก็ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะ